สมาคมยกน้ำหนักแห่งประเทศไทยถือเป็นอีกหนึ่งสมาคม
ที่สร้างความสำเร็จทั้งในโอลิมปิกเกมรวมทั้งการแข่งขันในระดับโลก
ผู้บริหารมีการบริหารใจนักกีฬาอย่างไรนะครับถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้

นับได้ว่าเป็นสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสม่ำเสมอมาโดยตลอดทีเดียว
สำหรับสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ภายใต้การนำทัพโดย
สองสามีภรรยาพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยและนางบุษบายอดบางเตย
ซึ่งแน่นอนว่าผลงานยอดเยี่ยมแห่งปีในปีนี้ต้องยกให้กับสองเหรียญทอง
หนึ่งเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญทองแดง จากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก

นางบุษบายอดบางเตยนายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าหลักการดูแลนักกีฬาของเขานั้นคือการดูแลเสมือนลูกหลาน
ให้ทั้งความรักและความใส่ใจ อาจเพราะตัวเองไม่มีลูก
เมื่อได้มาสัมผัสนักกีฬาที่อยู่ในวัยลูกหลาน จึงเกิดความรักใคร่เอ็นดูเป็นพิเศษ
และด้วยหลักการเลี้ยงนักกีฬาประหนึ่งบุตรหลานนี่เองซึ่งเป็นที่มาของทริปพิเศษ
พาสี่ฮีโร่โอลิมปิกท่องแดนซากุระ

อะไรที่คุ้มมากๆ เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปขนาดที่เมืองไทยเราไม่เคยไปเลยอะเรามาที่ญี่ปุ่นเราก็ต้องคุ้มใช่ ป้ายว่าไง คะ ดูสีหน้าหนูสิคะวันนี้มาเที่ยวสนุกมากค่ะ ดูสีหน้าป้าย
อยากจะขอบคุณนายกสมาคมแล้วก็พ่อเสแม่บุตรนะครับที่แบบคอยสนับสนุนแล้วก็ พามาเที่ยวที่โตเกียวแล้วก็พามาเล่นดิสนีย์แลนด์นะครับ
นอกจากชื่อเสียงและเงินรางวัลที่ได้รับมาก่อนหน้านี้
สิ่งที่ทำให้จิตใจของนักกีฬากล้าแกร่ง
ก็เห็นจะเป็นความรักความเอาใจใส่ของสองผู้ยิ่งใหญ่
แห่งวงการยกเหล็กนี่เอง
มาลีรัตน์เพชรสร้าง ข่าวไทยรัฐทีวี